นับตั้งแต่ทรงพระเยาว์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใส่พระราชหฤทัยในการออกกำลังพระวรกาย และทรงเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ
ยิ่งกว่านั้น ทรงสนับสนุนการกีฬาประเภทต่างๆของไทย ให้เจริญก้าวหน้า ตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกาย และมีสุขภาพที่ดี
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทรงสร้างปรากฏการณ์การปั่นจักรยานพร้อมเพรียงกันของประชาชนหลายแสนคนทั่วประเทศเป็นครั้งแรก

นับว่ากิจกรรมปั่นจักรยานที่ทรงริเริ่มขึ้น
ไม่เพียงให้ประชาชนได้ออกกำลังกายเท่านั้น
แต่ยังเป็นสื่อที่แสดงความผูกพัน
ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน
และเป็นกิจกรรมที่สานสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นยิ่งขึ้น
นำมาซึ่งความสุขของคนไทย
โปรดติดตามตอนต่อไป